เป็นคดีที่หญิงสาวคนหนึ่งเธอถูกพ่อสามีทำร้ายจนเสียชีวิต
ถ้าตามที่ลูกชายวัยห้าขวบเขาบอกกับคุณพ่อของเขาเนี่ย

วันนี้ศพของหญิงสาวคนนี้
ญาติญาติรับมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนครับว่าเป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
นี่คือสามีนะฮะสามีวัยยี่สิบสามปีนะครับ
ส่วนภรรยาเนี่ยอายุสามสิบเอ็ดนะครับที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ถูก พ่อสามีก็คือพ่อของ ผู้ชายคนนี้ครับ
ทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับวันนี้ญาติญาติรับศพออกจากโรงพยาบาลสงขลานครินนะครับ
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดจันทร์ที่นครศรีธรรมราช
หลังจากเจ้าหน้าที่ชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ตายชื่อนางสาวอัยดาปนรัฐชื่อเล่นชื่อตั๊กอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
พอศพมาถึงวัดเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็เปิดฝาโลงให้ญาติพี่น้อง ให้ครอบครัวให้สามี ได้ดูศพกันนะครับ
ได้ดูหน้าของนางสาวอัยดากันอีกสักครั้งหนึ่ง สามีก็ยืนนิ่งไปพักใหญ่นะฮะ แล้วก็ร้องไห้นะครับ
คือเขาก็ยืนยันแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับเราตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่าเขาเสียใจมากนะฮะ
ไม่อยากให้เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นเลยเพราะคนก่อเหตุเนี่ยเขาเชื่อว่าคือพ่อของเขานั่นแหละนะ
ส่วนผู้ที่เสียชีวิตคือภรรยาของเขา
ตั้งแต่ ศพมาถึงวัดเนี่ยครับ จนช่วงเย็นช่วงค่ำที่ผ่านมา สามีของนางสาวอัยดาก็ยังทำใจไม่ได้นะฮะ
พยายามทำสมาธิปิดบังความรู้สึก แต่ น้ำตาก็ไหลออกมาตลอดเวลา ครอบครัวเพื่อนเพื่อน ใครเห็นก็ต่างเศร้าไปด้วยนะครับ ค่ะ อืม
สุดท้ายนะครับทุกผู้ชมครับ สามีของนางสาวอัยดาเนี่ยนะฮะ นายจิรวุฒิเนี่ยนะครับได้บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะที่ไป ตามความคืบหน้าของคดีนี้ด้วยนะครับเนื่องจากคนร้ายยังหลบหนีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
เปิดเผยความรู้สึกกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับบอกว่ารู้สึกสงสารภรรยาของเขามากที่ต้องมาจบชีวิตลงด้วยเรื่องแบบนี้ เขาสงสารมากนะครับไม่คิดมาก่อนว่าพ่อของเขาเนี่ยจะทำร้ายเมียของเขาได้แบบนี้ ที่ผ่านมา เขาบอกว่าพ่อกับเมียของเขาก็ไม่เคยทะเลาะไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนนะครับ แต่ เขาคิดว่าพ่อเขาอาจจะไม่พอใจที่เมียของเขา
พูดคุยกับตัวพ่อแต่ไปพูดไปคุยเหมือนกับไปเลือกข้างไปอยู่ฝ่ายเดียวกับแม่ของเขาที่เลิกไปกับพ่อเขาแล้ว เลิกกับพ่อเขาไปแล้วประมาณอย่างนั้นนะฮะ สามีเนี่ยบอกว่าอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับพ่อเขาอย่างเต็มที่ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยแม้จะเป็นพ่อแท้ๆ เค่ะ พราะหลังจากที่พ่อได้รับการประกันตัวออกไปนะฮะคือจ

กับเรานะครับเขาบอกว่าเนี่ยมาขู่เขาด้วยเขาก็ต้องอยู่อย่างหวัดระแวงตอนนี้ไม่กล้าไปอยู่บ้านเลยนะครับฝั่งญาติภรรยาก็หวาดระแวงว่าพ่อจะตามมาทำร้ายอีกไหมเพราะฉะนั้นเลยอยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
สงสารครับสงสารที่สุดเลยหมายถึงที่สุดครับผมอยากจะมา
มันก็เรียกตั้งที่สุดอย่าคิดว่าแกมีตังค์แกมีตังค์.

ก็ได้นี่ทางนี้ช่วยมันได้ผม ก็คิดถึง เป็นไม่ได้อยากกลับมาเหมือนเดิม เห็นว่ากูเก่งกูเลย กูว่ากันเอาข้ามมีเก่งเหี่ยวเลย
ออกโรงแรมรับผมเหรอ ไม่ไม่อยากประกันเลย เขามีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายเราใช่ไหม ที่เขาเขามีท่าทีมีวี่แววอะไรมา จะมาผมดูเลยเขาจะมาผม ครับผมอะ ครับ ทำอะไรผมบ่อยคือตอนอยู่ของผมอย่างเด็กๆครับตีทุบ มาเราก็สู้
ซึ่งตัวของสามีผู้ตายเนี่ยเขาบอกกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ต่างให้ฟังหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ แล้วก็ยืนยันว่า
ลูกชายวัยห้าขวบซึ่งตอนนั้นเนี่ยภรรยาเขาจะไปรับ
จะไปรับลูกที่บ้านปู่เนี่ยนะฮะ แต่พอเขาไปถึงเนี่ยตามไปเนี่ยเอ้าภรรยาเขาเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
ลูกชายเนี่ยยืนยันว่าแม่มารับ แล้วปู่ทำแม่ทำไมปู่เอาไม้ตีแม่ล้มลงประมาณอย่างนี้
แต่ว่าเรื่องราวต่างก็ต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจแล้วก็สหวิชาชีพเนี่ยเป็นผู้พูดคุยสอบถามกันต่อไปนะครับ
ศพของนางสาวอัยดานะครับญาติญาติตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดที่นี่นะครับวัดจันทร์นะครับที่นครศรีธรรมราชนะครับ
จะไม่มีการสวดศพอีกแล้วนะครับเพราะว่าทำพิธีไปก่อนหน้านี้แล้วจะมีพิธีชาพนักกิจวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เลยนะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่จุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นพื้นที่สวนปาล์ม
จะค่อนข้างห่างไกลจากบ้านของผู้คนหน่อยนะฮะที่หน้าบ้านมีรถจักรยานยนต์ล้มลงอยู่ที่ประตูบ้าน
แล้วประตูบ้านเนี่ยไม่ได้ล็อกนะครับลักษณะเป็นแบบนี้
นะครับ ก็พยายาม เรียกหานายจิระธรรมศรีวัยสี่สิบเก้าปีที่เป็นเจ้าของบ้าน
นี่จักรยานยนต์ที่ล้มลงล้มอยู่นะฮะ นายกีฬานี่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ
เป็นผู้ต้องหาฆ่าลูกสะพ้ายตัวเอง ตอนนี้ประกันตัวสู้คดีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้ได้ประกันตัวมานะฮะแต่ว่าวันนี้ไม่มีใครอยู่ในบ้าน
ไม่มีเสียงตอบรับอะไรออกมาด้วยนะครับ ก็เลยได้ไปคุยกับแม่ของนายจิระ
ที่มีร้านค้าอยู่ใกล้ใกล้บ้านหลังนี้นะครับ แม่นายจิระเนี่ยบอกกับเรานะครับ
บอกว่าตอนนี้เขาก็ติดต่อลูกชายเขาไม่ได้เหมือนกัน ตั้งแต่ได้ประกันตัวออกมาก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน
ไม่เคยเจอกันเลยตั้งแต่ได้ประกันตัวมาก่อนหน้านี้ในวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวแม่เนี่ยบอกว่านอนอยู่ที่บ้านไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยมารู้ข่าวก็คือตอนเช้ามีคนมาบอกนะฮะ
ก็ทำให้ตกใจมากแล้วก็ไม่คิดว่าลูกชายเนี่ยจะฆ่าลูกสะพ้ายด้วย
เพราะที่ผ่านมาลูกชายก็คือนายจิระเนี่ยเป็นคนดีไม่เคยทำร้ายใคร ส่วนหลานชายคือนายจิรวุฒิ ค่ะ
ที่บอกว่าภรรยาเนี่ยนะ ต้องหนีไปเพราะทนถูกพ่อทุบตีไม่ไหวอะไรพวกนี้เนี่ย
เธอบอกเธอก็เชื่อว่าไม่จริงนะ แม่ของนายจิระผู้ต้องหาบอกว่าลูกชายอาจจะโกรธแค้น
ที่ผู้ตายชอบเอาเรื่องของพ่อตาตัวเองพ่อสามีตัวเองเนี่ย ไปฟ้องกับอดีตเมียอยู่บ่อยครั้ง
ก็เป็นได้นะฮะคือมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในครอบครัวอะไรประมาณอย่างนี้ ป้าไม่รู้เลยหรอกว่าอยู่ไหน ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย เสียใจไหมว่าลูกชายเรามาฆ่าลูกสะใภ้ไม่มาฆ่าหลานสะใภ้ เสียใจมากเลยลูก เสียใจมากมาก
เปลือลูกมันมามาไม่รู้ก็ทำแบบนี้เลยมันมันตรง รับกรรมต่อไปแล้วแล้วลูกให้มันมารอบตัว
ไม่ ไม่ต้องล้อมรับตอนโรมเลยให้มันเซ็ตกันไปเลย เมียน
อกใจลูกก็ถือว่าถูกตีเมียนอกใจเรื่องอื่นไม่มี

บอกว่ารู้สึกเสียใจมากกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ

ทำร้ายลูกสะพ้ายได้แบบนี้นะครับอยากให้ลูกชายกลับมาที่บ้าน
มาพูดมาคุยกันให้ชัดว่าเออตกลงแล้วเนี่ยความจริงมันเป็นยังไง
คือตอนนี้เขาได้รับการประกันตัวอยู่นะครับ เราได้รับข้อมูลจากทางตำรวจนะครับ
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุตัวของผู้ตายนะครับ ขี่จักรยานยนต์ไปรับลูก
วัยห้าขวบที่บ้านของปู่นะก็คือตัวนายจิระนะครับ
บ้านที่เกิดเหตุนะครับหลังจากนั้นตัวของนายจีระเนี่ยนะฮะ
ได้พาหลานเนี่ยออกมาหน้าบ้าน ส่วนทางตัวของนายจิระเนี่ย
จะใช้ไม้ทำร้ายผู้ตายใช้ตีจนล้มลงแล้วเสียชีวิตหรืออะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
อันนี้ก็ต้องขยายผลกันต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีเพียงแค่ตัวของนายจิระที่เป็นปู่
เป็นพ่อสามีกับหลานชายวัยห้าขวบที่เป็นลูกของผู้ตาย
แล้วก็ตัวนางสาวอายาดาผู้ตายเท่านั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้อง
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนใช่ไหมฮะก็มีเพียงแค่เด็กน้อยวัยห้าขวบนะฮะ
ซึ่งก็ต้องผ่านสหวิชาชีพในการสอบถามข้อมูลด้วยนะครับ
ส่วนผู้ตายเขาไม่สามารถจะมาให้ข้อมูลอะไรได้แล้วก็มีตัวนายจิระที่เป็นผู้ต้องหาที่ประกันตัวอยู่นะครับ
คือตัวสามีของนางสาวอายาดาเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นเขาไม่เห็นหรอก
แต่เขาได้ยินเสียงเป็นเสียงทะเลาะกันระหว่างตัวของเมียของเขากับตัวของพ่อของเขา
แต่เขาไม่ได้ออกมาจากบ้านนะฮะเพราะว่าบอกว่าให้เมียเนี่ยไปรับลูกหน่อย
รับลูกที่บ้านปู่หน่อยนะ แต่พอได้ยินเสียงรถล้มลง
ก็คือรถจักรยานยนต์ที่เมียเขาขี่ไปเมื่อสักครู่นี้ก็ยังล้มอยู่
เขาก็รีบออกมาดู เดินไปดูที่บ้านของพ่อเนี่ย
เอ้าเมียเขานอนบาดเจ็บอยู่ ก็รีบพาขึ้นรถจะไปส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ปรากฏว่าสุดท้ายเมียเขาเสียชีวิตที่ผ่านมาตัวของภรรยาของเขากับตัวพ่อเขาเนี่ย
เขายอมรับว่ามีปัญหากันบ่อยนะฮะตำรวจเองก็บอกว่ามีข้อมูลนะครับ
ว่ามีปัญหากันบ่อยนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างนะ
อาจจะเป็นเรื่องของเรื่องของการจ้างกันทำงาน
แม้จะเป็นลูกสะพ้ายพ่อตากันแต่ไม่จ่ายค่าจ้างอันนี้ก็มี
ทางตำรวจนะฮะสพเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ยืนยันว่าตำรวจตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ไม่ใช่ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนาตามที่เข้าใจกัน
เพราะว่าก็มีข่าวว่าญาติของผู้ตายเขาก็ไม่ค่อยพอใจ
เพราะฉะนั้นตำรวจนะครับภูมิกับการสพเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับยืนยันกับไทยรัฐทีวีนะครับ
ข้อหาที่ตั้งกับนายจีระ พ่อสามีของผู้ตายเนี่ย
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ไม่ใช่ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนานะครับค่ะยืนยันว่า
ดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
แล้วก็ได้ทำสำนวนส่งฝากขังที่ศาลคัดค้างการประกันตัว
เนื่องจากเกรงว่าจะหลบหนีและจะออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ส่วนการให้ประกันตัวเป็นการยื่นขอประกันตัวและอยู่ในดุลพินิษฐ์ของศาล
ซึ่งผู้ต้องหาตอนนี้ได้ประกันตัวนะฮะ ซึ่งตำรวจยืนยันว่าคัดค้านการประกันตัวไปแล้วนะครับในตอนนั้นนะครับ ค่ะ